สวัสดีครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สองพันสิบ
ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์
ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้อีกครั้ง
จากขุมกำลังทีมชาติไทยที่ต่อยอดความสำเร็จ

ต่อเนื่องมาในชุดคว้าอันดับสี่เอเชียนเกม สองพันสิบ
ทำให้ทีมชาติไทยมีความหวังครั้งสำคัญ
ที่จะสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายให้ได้อีกครั้ง
นับว่าทีมชาติไทยเริ่มต้นก้าวแรกได้ดี
หลังจับสลากอยู่สายเดียวกับอีรักษ์เวียดนามและไต้หวัน
ซึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่งานที่หนักมาก
แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือทีมชาติไทย
สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมที่ต้องชนะได้อย่างเวียดนาม
และการเสมออีรักษ์ทั้งสองนัด
ทำให้ทีมชาติไทยการันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มได้สำเร็จ
มั่นใจมั่นใจว่าได้เข้า

เพราะอะไรเพราะว่าเวียดนามเนี่ยมันเราไม่ได้กลัวเวียดนามอยู่แล้ว
ชื่อชั้นมันก็ไม่ได้แบบเหมือน ญี่ปุ่นเกาหลีหรือจีนอะไรประมาณนี้
ฉะนั้นเรามีความรู้ว่า ถ้าเราเก็บสองทีมนี้ได้

เวียดนามเนี่ยเป็นคือเป็นเขาเรียกว่าไม้เบื่อไม้เมา
คู่ปรับกันอยู่แล้วเขาอยากชนะเรามากอยู่แล้ว
ฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าวันวันที่เราเล่นกับเขาที่ที่บ้านเขานะ
มันทำให้มีความว่าเอ้ยเขาอยากได้เนี่ย
ทำยังไงจะให้เขาแบบว่า กดดัน
เพราะแฟนบอลเขาต้องต้องเชียร์เพื่อที่ให้ชนะใช่ไหม
ฉะนั้นพอเล่นในบ้านกลับกลายเป็นว่าเราเล่นง่ายกว่าที่เล่นในบ้านเราอีก
เพราะอะไรเพราะว่าเล่นในบ้านมันเหมือนกดดัน
อยากให้แฟนแบบ มีเขาเรียกว่า มีรอยยิ้มมันก็จะกดดัน
ตอนที่เราเข้ารอบไปรอบที่สามก็คือรอบสิบสองทีมเอเชียเนี่ย
คือตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจ
เพราะตอนแรกเนี่ยเราคาดตั้งแต่ต้นว่าเราจะเป็นที่สองให้ได้
กลายเป็นว่าเราเข้าที่หนึ่ง แทนอิรัก
การเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในครั้งนี้
ทีมชาติไทยมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่
อย่างไรก็ตามด้วยประสบการณ์บนเวทีเอเชีย
ที่ต้องพบกับทีมชั้นนำแทบทั้งสิ้น
ทำให้ทีมชาติไทยไม่สามารถทำผลงานได้ดีนัก
โดยเก็บเพียง สอง คะแนนจากการเสมอออสเตรเลียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
และแพ้ไปถึงแปดเกมด้วยกัน
อย่างไรก็ตามซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
กุญซือทีมชาติไทยชุดนี้ที่คุมทีมในช่วงเจ็ดเกมแรก
ยอมรับว่าแม้ทีมจะไม่ประสบความสำเร็จ
แต่ประสบการณ์ที่ทีมได้เคยผ่านเข้าไปเล่นในรอบนี้
จะต่อยอดสู่การแข่งขันในครั้งต่อไป
และในอนาคตหากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้อีกครั้ง
ผลงานก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อย
สิ่งที่ผิดพลาดในอดีตคือบทเรียนสู่อนาคตสำหรับศึกคัดบอลโลก
ซึ่งแม้ว่าทีมชาติไทยจะเจอบททดสอบจากบรรดาทีมอาเซียน
รวมถึงคู่ปรับสำคัญอย่างสหรัฐอารับเอมิเรสในสาย
แต่ก็เชื่อว่าประสบการณ์เมื่อครั้งอดีต
จะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นโอกาสที่ดี
ในการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ครั้งนี้เอาใหม่กับศึกฟุตบอลโลก สองพัน

ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเกมนัดแรกในกลุ่มจีน
เปิดที่แข่งขันกันที่สนามมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ต้อนรับเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไป

วันนี้ก็จะอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ

แล้วก็มีข่าวบอกว่าจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คน

เดี๋ยวต้องดูว่าช่วงดึกหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ